คุณผู้ชมฮะฮือฮากันหน่อย
ชาวบ้านไปพบนี่ครับหลังจากที่ถางป่าถางย่าอะไรเรียบร้อย
จะปรับพื้นที่ในการพัฒนานี่ครับ
บ้าน โบราณ ส้ ถาปัตยกรรมอะไรรู้ไหมฮะ โอ
คุณผู้ชมตั้งตรงานอยู่แบบนี้แม้จะไม่สมบูรณ์
แต่เห็นความสวยงามอลังการ ใช่
นี่อย่าลื้อออกนะผมเสียดาย

คุณผู้ชมฮะนี่คือเหมือนประวัติศาสตร์เลยนะครับ

ตำบลบางนอนอำเภอเมืองระนองนะฮะ
คุณเราลองเข้าไปดูแล้วจินตนาการว่าถ้าตอนที่สวยงามนะ
ชั้นล่างจะมีสี่ห้องนอนชั้นบนมีสี่ห้องนอน
แต่ปัจจุบันไม่สามารถขึ้นชั้นบนได้แล้ว
เพราะบันไดไม่มีแล้วนะครับ

กลางบ้านปัจจุบันก็ซุดโทรมลงเหมือนกัน
มีคานไม้ที่เริ่มผูมีต้นไม้ขึ้นกลางบ้าน
รากไม้ใหญ่ชอนชัยทำให้เกิดรอยร้าวแบบนี้
แต่ก็สวยในแบบโบราณทีนะ

เออนะครับคือก่อนหน้านี้คฤหาสแห่งนี้คุณซ่อนฮะ
ซ่อนตัวอยู่ในป่านับร้อยปี
กระทั่งต้นปีที่ผ่านมามีการพัฒนาที่ดินนะครับ
ฤหาสแห่งนี้จึงปรากฏสู่สายตาของประชาชนคุณดูสิ

ก็เห็นเป็นคฤหาสตั้งตรงานแบบนี้

คุณเขาถ่ายมาจะไม่ติดอะไรแปลกเลยใช่ไหม?

ก็เลยแห่จะมาดูคฤหาสนี้นะครับ
โดยมีเจ้าของคฤหาส
ก็คือคุณโกศลนรนอง

พาสำรวจตรวจสอบทั้งบ้านหลังนี้แล้วก็โดยรอบเลย
เล่าให้ฟังแบบนี้บ้านนี้นะฮะ
เป็นของพระยารัตนเศรษฐีมีชื่อจีนว่าคออยู่หงี่

แล้วก็เป็นปู่ของคุณโกศลนี่แหละครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อท่านยังอยู่นะ

และจัดทำเป็นสวนต่อมาเมื่อปีเจ็ด

พระยารัตนเศรษฐีได้ถึงแก่อนิจกรรม
ผู้จัดการมรดกจึงได้ขายที่ดินบริเวณนี้
ให้กับนายฮกเสียงขายไปสามร้อยไร่นะ
ราคาเท่าไหร่รู้ไหมตอนนั้น เท่าไหร่คะ
ต่อมาเจ้าของเดิมมาแบ่งขายในปัจจุบันห้าสิบไร่
ราคาไล่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท

ถ้าแต่ก่อนมีสามร้อยไร่ก็สามร้อยล้านนะ
แต่ตะก่อนขายไร่ละ สามพัน เองนะครับ
ผู้ที่ซื้อจึงได้ทำการถางแล้วก็เกลี่ยดินตัดต้นไม้
ปรากฏว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือคฤหาสน์หลังนี้แหละ
คุณถ้าเป็นสมัยก่อนที่มีความงามนะ
เราเกือบจะทำกราฟิกให้ดูแล้วแต่ทำไม่ไหวนะฮะ
เขาบอกคฤหาสหลังนี้นะปูพื้นด้วยหินอ่อนนะครับ
แต่ก่อนเคยมีคนเข้ามาขโมยพื้นหินอ่อนไป
ตอนที่ปล่อยล้างไปแบบนี้ก็ต้องนำมาคืนเพราะ

อะไรสักอย่างเขาไปตามทวงคืน

ส่วนที่ผู้ที่มาซื้อที่ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าจะใช้ประโยชน์ใช้สอยอะไร
ตอนนี้พอเจอแบบนี้ก็จะอนุรักษ์ไว้หรือทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีหรืออะไร
แต่ชาวบ้านมาขอโชคลาภแน่นอนครับ
ผมก็เพิ่งมารู้ว่าบ้านหลังบ้านนี้มีมาก่อนแล้ว
แต่ผมไม่เคยไม่เคยเข้ามา เพราะมันเปลี่ยนเจ้าของแล้วไง
เคยมีประวัติว่าพื้นนี่ปูด้วยหินอ่อน

ซ้ายปูด้วยพื้นปูด้วยหินอ่อนแล้วก็มีคนมาขโมย
คนมาขโมยคนมาขโมยแต่แล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วต้องเอามาคืน ครับ เคยรู้อย่างนั้น โอ้ ครับ อ๋อ
โอ้โหคุณผู้ชมคือสวยจริงโดยเฉพาะเมื่อกี้ภาพไกลนะที่คฤหาดหลังนี้
แม้จะเก่าแม้จะร้างแม้จะผูจะพังแล้วก็ตาม
แต่ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าคุณแล้วก็ตรงทุ่งแบบนี้ก็สวยอะ

แต่น่าอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่คืออายุเป็นร้อยปีแล้วก็ไม่รู้จะพัฒนาตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ทำเป็นจุด เช็ค อินอะไรหรือเปล่านะคะใช่ ครับครับ